ซอลกันบ้างครับนัดที่เจ็ดในบ้านเราที่บางกอกอารีนาครับ
ลีกสูงสุด สุราธานีอันดับสุดท้ายครับ
ที่ให้ผู้ช่วยอย่างวิทูลถามพินาขึ้นมาคุมทัพเป็นเกมแรก
แทนที่ของมาสเตอร์เล็กอย่างพัดพงศ์ธรรมรงรักนะครับ
ที่ลาออกจากตำแหน่งไปก็คว้าชัยครับ
นัดที่สองในซีซั่นนี้ด้วยการเอาชนะเกษมบัณฑิต ห้าสอง ครับ
ครึ่งแรกเนี่ยเกษมบัณฑิตนำก่อน สองหนึ่ง ด้วยนะครับ
จากจักรินพิสุทธิพันธ์แล้วก็ทศพรโอทอง
แต่ว่าครึ่งหลังกุ้งสายฟ้านั้นมายิง สี่ ลูกรวดนะครับ

แล้วก็มาบวกเพิ่มอีกสองลูกเป็นแฮทริกของเรนาโต้ด้วย
ครึ่งแรกยิงหนึ่งครึ่งหลังยิงอีกสอง
แล้วก็ทศวรรษโพทองครับทำให้สุราชนะครับ
ได้หนึ่งประตูแล้วก็ภูเบสคงทอง
ชนะไปครับเก็บเพิ่มเป็นหกคะแนนขยับหนีบ๊วยได้สำเร็จ
ขึ้นมาอยู่อันดับสิบเอ็ดส่วนเกษมบัณฑิตนั้นมีห้าคะแนน

สิงห์สมุทรสาครแพ้ให้กับมภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปหนึ่งต่อสี่

เสมอกับห้องเย็นท่าข้ามไปหกประตูต่อหกครับ

ธรรมศาสตร์สแตเลียนเจอกับราชนาวี

ไปดูเรื่องของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์

แล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
มีการเตรียมจะลงนามความร่วมมือ

ในวันพฤหัสที่สามกันยายน

ก่อนที่ลีกอาชีพนั้นจะกลับมาแข่งนัดที่ห้า
วันที่สิบสองกันยายนนี้ครับ

ซึ่งต้องมีผลตรวจเป็นลบนะครับ
โดยสมาคมจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด

ณศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ประจำจังหวัด
ทั้ง สิบห้า แห่งทั่วประเทศครับ

ก่อนที่ไทยลีกจะกลับมาแข่งต่อกัน
ในเดือนหน้าเนี่ยโปรแกรมย้ำกันหน่อยครับ

เริ่มคิกออฟสิบหกนาฬิกาห้านาที

ในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที
รับชมได้นะครับทุกช่องทาง